เขาคนนี้เคยปราบผีมาแล้วทั่วโลก
รั่งเศสเหมือนกันหน้ากากอันนี้เตือนแล้วนะว่า

เขาก็ไม่สนใจจังหวะที่เขาเอาไอ้ชิ้นนั้นมาโชว์

ข้างหนึ่งมันเหมือนจะว่ามันจะทะลักออกมา

เปิดประตูภาพที่ทุกคนเห็น คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะ คือ

คือกินศพอยู่
วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบ